เหนือ ใต้ ออก ตก
เจ็ด จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา

จรครับ

สะพานหลังกระทรวงกลาโหม สะพานนี้ชื่อว่าสะพานช้างโรงสี
ฝั่งตรงข้ามเป็นสามแพร่งชื่อดังที่น้อยคนที่จะไม่รู้จัก
แพร่งนรา แพร่งภูธร แพร่งสรรพศาสตร์ เพราะเป็นแหล่งอาหารการกินมากมายหลายร้าน
และแหล่งรวมวัฒนธรรมและอาชีพมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขายเครื่องดนตรี ขายอุปกรณ์เดินป่า ชุดเสื้อผ้านายทหารตำรวจมากมาย
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป หากมาที่นี่จะเห็นอาชีพที่แม้กระทั่งนายพลยังต้องมาใช้บริการ
นั่นก็คืออาชีพทำเครื่องหมายของเหล่าทหารหาญ รวมถึงเป็นแหล่งชุบทองแห่งแรกๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ
ถึงแล้วครับ ร้าน ชุบทองสมชาติหรือว่าร้านชุบทองในหมวกนะครับ
ผมได้ยินมาว่าร้านนี้เป็นร้านชุบทองที่แบบดังมากเลยเดี๋ยวเข้าไปคุยข้างในกันเลย
คุณลุงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
การชุบทองเนี่ยมันมันคืออะไรครับ
ไม่ค่อยสุกวาวคือมันเก่าอะ
คือคือซื้อจากร้านอะมันจะใหม่คือของเขาเนี่ยอาจจะชุบใน
ลักษณะแบบลวกๆแต่เราเป็นเป็นแบบ
ลักษณะแบบมานั่งทำเฉพาะเนี่ยคืองานจะประณีตกว่า

จำไม่ได้อะแต่แต่รู้ว่าสองพันห้าร้อยสิบเริ่มทำงาน
โอ้โหนานมากเลยนะครับ

แรกก็คือถ้าของมาแบบมันมีสนิมไม่สะอาดอย่างนี้

พอล้างสะอาดดูแล้วผิวมันไม่เคยเห็นอะไร
เราก็จุ่มน้ำยาเคลือบทองแดงก่อน

เคลือบเคลือบว่าเอ่อมันสะอาดดีไหม

คือโดนพวกแลกกุ้งแลกเกอร์อะไรเคลือบ อันนี้

แร็กกรุงแร็กเกอร์อะไรเคลือบมาหรือเปล่า

อันนี้เขาเรียกชุบ

ทำไมสีเงินถึงกลายเป็นทองแดงได้เร็วขนาด

งาน

เดี๋ยวเราลองนิดเนี่ย
สามารถทำสีอะไรได้บ้างนอกจากทองแดงครับ

แล้วก็พวกทองคำขาวอะไรพวกนี้

มันสะอาดดีไหมโอ้ แล้วอย่างนี้
อันนี้นี่เราดูแล้วโอเคมันไม่มีกระด่างกระดำอะไรแล้วอย่างเงี้ย
เราก็โอเคแล้วเราก็มาชุบน้ำยาอีกตัวหนึ่ง

ใช่เป็นขั้นตอนตัวนี้จะแช่หน่อยจะใช้เวลาประมาณห้านาที
อันนี้ประมาณห้านาทีไม่เร็วแบบเมื่อกี้นะครับ
เลวไม่เลว แล้วออกมาแล้วนี่ เงาไหม เงาไหม เงาสวยเลย อะ
อันนี้เป็นทองทองเหลืองทองเหลืองเป็นเป็นเอ่อไอ้พวกอะไหล่กระเป๋า

ต้องบอกว่าร้านชุบทองในหมวก ถือเป็นร้านชุบทองแห่งแรก
ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างยาวนาน
จนกลายเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวจนถึงปัจจุบัน

เพราะที่นี่เขาทำมือทุกขั้นตอนครับ
ต้องใช้ประสบการณ์และความชำนาญของตัวเองล้วนๆ
ผลงานแต่ละชิ้นจึงออกมาสวยงามละเอียดละออ

นี่สวยเลยครับ

ตอนนี้กลายเป็นสีทองสวยเลยนะครับเงาเลยอะ
นอกจากร้านชุดทองระดับตำนานแล้ว

ข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ และรัฐวิสาหกิจ

ที่สำคัญยังนั่งทำด้วยฝีมือตัวเอง

เป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าอย่างมากเลยครับ
โดยเฉพาะคุณป้าสิริวัลเพ็ญท่านนี้

เครื่องหมายประดับยศอย่างขยันขันแข็งเลยครับ

แถบของอะไรครับ

อ๋อ อันนี้อันนี้คือม้วนหนึ่งแปดพันบาท

นี่แบนมาจากม้วนใหญ่แล้วนะครับผม
อย่างนี้คือทำในเมืองไทยเลยหรือว่าทำที่ไหนครับ

คือคุณภาพดีกว่าแหละเพราะว่ามาจากฝรั่งเศส

วันหนึ่งคุณป้าทำได้กี่อันครับ

คุณป้าทำวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ

คุณผู้ชมครับต้องบอกว่า
คุณป้ายุ่งมากๆ วันนี้ออเดอร์เพียบ
เลยไม่มีเวลามาคุยกับผมมากนัก
ผมก็เลยได้แต่สังเกตการทำงานของคุณป้าอย่างเงียบๆ
ต้องบอกเลยฝีมือคุณป้า โอ้โห

ที่ทุกวันนี้กลายเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์
ความทรงจำที่แม้จะเปลี่ยนแปลงไป

เพราะยังคงมีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆครับ

งานนี้ก็เลยต้องไปฝากท้องที่ร้านคุณหญิง

เพราะทุกเมนูต้องทำเองทั้งหมดคนเดียว

บอกเลยครับว่าเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ
คุณหญิงสวัสดีครับ ค่ะ ผมขอ

ชื่อร้านนะครับผมแต่ทุกคนก็จะเรียกว่าคุณแม่ถูกไหมครับ

ก็อยู่เป็นภรรยาผู้ว่ามาหลายจังหวัด

อาหารโบราณโบราณซึ่งสมัยใหม่นี่ก็หาทานยากนะฮะ

ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องปรุงที่แปลกประหลาด
กะทิก็ใช้เป็นนมสด
เปลี่ยนไปของเรานี่โบราณคือโบราณจริง

มีกรอบนะครับรสชาติคล้ายๆกับผัดไทย

มีกรอบเหรอครับ รสจะ

แต่ผมได้ยินมาว่าตอนสาวเนี่ยคุณแม่สวยมาก

แล้วก็น่าจะมีหนุ่มมาจีบเยอะมากเลยครับ
ท่านผู้ว่าจีบยังไงครับ

ที่ร้านเนี่ยเป็นอาหารที่แพงที่สุดแล้ว
เขาบอกว่าที่แพงมาดูหน้าลูกสาวกัน เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่อง
ราวและผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โห ไทยแลนด์